สาวผู้โชคดี เสี่ยทุ่มเต็มที่ ครับ
เอาเงินสดสามล้านใส่พานไปสู่ขอ
อ่านข่าวนี้แล้วยังอิจฉาเลยคุณผู้ชม

เออ สวยขนาดนี้นี่แหละ
ถึงมีหนุ่มมาจะมาจีบขอไปอยู่ด้วย

ใช่ค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือแม่พิมยาดาเจ็ดปีแล้วนะ

แล้วก็เป็นลูกของพ่อบัวขาวไอรินฟาร์ม
ของนายอนุชิตทุมลีค่ะ
เป็นชาวมหาสารคามแต่ว่าตอนนี้นะ

เพราะว่ามีเสียค่ะเสียใจดีเสียสังเวียน
ศักดิ์กิติวัฒน์ก็เป็นเสียอยู่ที่โคราชเนี่ยนะ
ขอน้องพิมยาดาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสียสังเวียนเจ้าของศักดิ์กิติวัฒน์ฟาร์มเนี่ย
เขายกขบวนขันหมากเอาเงินสดสามล้าน

ใช่ค่ะเอามาสู่ขอแม่พิมยาดา
แล้วคุณเขามีขบวนหงขบวนแห่
แล้วก็มีกลุ่มอนุรักษ์ควายสวยงามมาร่วมแสดงความยินดี
ดูสิคะลักษณะเด่นของแม่พิมยาดา
ทำไมค่าตัวถึงแรงแพงขนาดนี้

แล้วก็มีกล้ามเนื้อเยอะบ้านท้ายสวย
อันนี้ถูกต้องตามลักษณะของควายไทยชัดเจน
เหมาะมากคุณผู้ชมกับการเป็นแม่พันธุ์

มีถ้วยพระราชทานมาแล้วหลายสนามด้วยนะคะ
เสียสังเวียนบอกว่าเอาจริงนะ
ผมเนี่ยตามจีบแม่พิมยาดาจากเจ้าของเดิมมานานมาก
กว่าเจ้าของเขาจะยอมใจอ่อนแล้วก็ขายให้ผม
ทีนี้พอเขาบอกว่าขายปั๊บผมไม่ลังเลเลยอะ
รีบยกขบวนขันหมากเอาสินสอดมาสู่ขอ เลย ก็ไป
เพราะว่ารักษณะเขาดีจริง
เป็นสายพันธุ์ที่ดีก็คือพ่อดีแม่ดี
เชื่อว่าควายตัวนี้จะไปเป็นแม่พันธุ์ที่ดีด้วย
แล้วเจ้าของควายคนเดิมเอาตรงนะ

เพราะว่าเก็บตังค์ซื้อแม่พิมพ์ยาดามาตอนนั้นน่ะ
แสนเก้าเอามาเลี้ยงไว้เมื่อห้าปีที่แล้ว

ประคบประงมมาอย่างดีเลยนะคะ

เจ้าของใหม่เจ้าของเก่าเอาฟังทั้งสองเจ้าของเลยค่ะ
ผมส่งต่อตัวที่ดีที่สุดและก็
มีผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเลี้ยงมา
ต่อ เสียดายไหมคะ

ขอเขามาดูแลเขาก็ยอมให้
ด้วยก็ไม่รู้เป็นเหตุผลด้วยอะไร
แต่ก็ดีใจมากที่น้องชายยังไว้วางใจที่มาดูแลต่อครับ
คุณผู้ชมดูสิแล้วตอนที่เจ้าของเก่าเขาให้สัมภาษณ์นะ
น้ำตาคลอเลยอะเหมือนอารมณ์แบบว่า
พ่อกำลังจะให้ลูกสาวได้ไปอยู่ในครอบครัวใหม่
เขาก็เสียดายเหมือนกันละคุณโอ้โหน่าจะเป็น
พันธุ์ชั้นดีนะออกลูกมาเยอะ นะนะครับ ใช่ค่ะ